ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกในประเทศไทยที่ใกล้จะแข่ง ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ
ล่าสุดดรก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
หากยังไม่มีการตอบรับกลับมา
วันนี้นะครับก็จะทำหนังสือส่งเข้าไปอีกรอบหนึ่ง

โดยบอกว่าถ้าจะซื้อในราคาที่ถูกกว่า สามสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ

พฤศจิกายนนี้นะครับต้องปิดดิวให้สำเร็จว่าจะซื้อในราคาเท่าไหร่
พร้อมกับภาษีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยืนยันนะครับว่าโอกาสที่คนไทยจะได้ดูการถ่ายทอดบอลโลกมีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อยากให้รอความชัดเจนกันอีกหน่อยหนึ่งครับ
ก็สองทางเลือกนะครับให้เห็นภาพกันหน่อยประเทศไทยกับบอลโลกในครั้งนี้ครับ
หนึ่งยอมซื้อในราคา หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทก็ต้องโดนด่าแน่แหละครับว่าซื้อแพงนะครับ
ข้อสองคือไม่ซื้อเลยครับก็ไม่ต้องเอาเงินภาษีประชาชนไปซื้อนะครับ
ก็จะโดน โดนด่าว่าทำไม่สำเร็จแต่จริงคนส่วนใหญ่นะครับก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนกับบอลโลกแล้วล่ะครับ
ต่างประเทศก็มีราคาที่ไม่ได้แพงมากนักครับ
ส่วนเรื่องของชนะทิพย์สงกระสินครับกองกลางทีมชาติไทยของฟอนตาเล่นะครับ
แม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บเดินกระเพกแต่ว่าก็ยังไปเปิดคลินิกสอนฟุตบอลให้กับเด็กๆเจ้าตัวได้
เพราะมองว่าทีมจากเอเชียมีโอกาสเข้ารอบลึกถึงสี่ทีมสุดท้ายด้วยนะครับ